เกิดเหตุกลุ่มวัยรุ่นยกพวกรุมทำร้ายทะเลาะวิวาทกันในงานที่จัดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นถึงสองงานด้วยกันนะครับ
มีเหตุทะเลาะวิวาทกันในงานคอนเสิร์ตของปู่พงศิษฐ์ภายในเทศกาลไหมนานาชาติ
ส่วนอีกเหตุการณ์หนึ่งทั้งยิงแล้วก็ปาระเบิดปิงปองใส่กันในงานแสดงงิ้วที่เมืองพลนะครับ

เสียงดังสนั่นหวั่นไหวแถมเบิ้ลเครื่องรถท้าทายก่อนหลบหนีโดยไม่เกรงกลัวกฎหมาย
ท่ามกลางความแตกตื่นของชาวบ้าน
เหตุเกิดช่วงตีหนึ่งของวันที่ห้าธันวาคม
หลังเสร็จสิ้นการแสดงหมอลำบนเวที
ในงานงิ้วประจำปีอำเภอพลจังหวัดขอนแก่น
หลังเกิดเหตุมีคนนำคลิปไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กส่วนตัว
มีชาวโซเชียลต่างช่วยกันแชร์

และติดตามกลุ่มวัยรุ่นในคลิปไปดำเนินคดี

ต้องมีกลุ่มวัยรุ่นตีกันเป็นประจำ
ผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรพลเปิดเผย
งานมีทางเข้าออกเพียงทางเดียว
มีการสแกนอาวุธก่อนเข้างาน

คอยสังเกตการและระงับเหตุในพื้นที่โดยรอบ
ห่างจากจุดที่จัดงานประมาณ ห้าร้อย เมตร

เกิดหลังการแสดงงิ้วจบแล้ว
ขณะที่ประชาชนกำลังเดินออกจากงาน
มีเสียงปืนเสียงระเบิดดังขึ้น

หนีแตกกระเจิงหายไป

และได้ติดตามไปที่บ้านพักแล้ว

กำลังจะขอละเอียดข้อมูลเรื่องของชื่อที่อยู่
ครับ ที่ยิง ครับไม่พบว่ามีการทะเลาะวิวาทกันนะที่มีอาวุธปืน
เขม่นกันมากกว่า ลักษณะคือเป็นกลุ่มที่เข้ามาเพื่อจะสร้างอิทธิพลสร้างบารมีประมาณนั้นนะฮะแล้วก็ไม่พอใจก็แสดง
แม้จะไม่มีผู้เสียหายเข้าแจ้งความ
แต่ก็สามารถเอาผิดกับบุคคลที่เกี่ยวข้องกับการก่อเหตุในครั้งนี้ได้
เพราะถือว่าเป็นการก่อความไม่สงบ
และอยู่ระหว่างการรวบรวมพยาหลักฐาน
อนุมัติหมายจับข้อหายิงปืนในที่สาธารณะ
และพกพาอาวุธปืนไปที่สาธารณะโดยไม่ได้รับอนุญาต
ในพื้นที่เดียวกันวัยรุ่นยกพวกทำร้ายร่างกายทะเลาวิวาสกันหน้าเวที
คอนเสิร์ตปูพงศิษย์คัมภีร์ศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง
ในงานเทศกาลไหมนานาชาติ
ซึ่งมีวัยรุ่นชาวจังหวัดขอนแก่นและใกล้เคียง
ชมคอนเสิร์ตกันอย่างเนื่องแน่นเต็มหน้าเวที
ระหว่างที่นักร้องดังกำลังร้องเพลงมีกลุ่มวัยรุ่น
ก่อเหตุทะเลาวิวาสจนคนดูด้านหน้าเวทีต้องชะงัก
และหลบแก๊งดังกล่าวเพราะเกรงจะถูกลูกหลงไปด้วย
ใช้เวลาไม่นานก็มีเจ้าหน้าที่ประมาณ ห้าถึงหก นาย
แยกกลุ่มวัยรุ่นดังกล่าวออกจากกัน

ก็มีชาวโซเชียลมาตำหนิวัยรุ่นดังกล่าว

และเกรงว่าคนอื่นจะได้รับอันตรายไปด้วย
ซึ่งก่อนหน้านี้นักร้องดังได้ใช้สารพัดวิธี
ในการผ่อนคลายบรรยากาศอันคุกรุ่น
ตั้งแต่วิงวอนขอร้องกันดี
เปลี่ยนมาเล่นเพลงช้าเพื่อลดความตึงเครียด

หันมาดุด่าสั่งซ้อนอย่างเหลืออด
และประกาศยกเลิกงานทันทีก็มีมาแล้ว
แม้ทั้งสองเหตุการณ์จะไม่มีคนบาดเจ็บ

ให้กับคนที่อยากไปชมคอนเสิร์ตจริง
รวมทั้งนักร้องที่อยากจะมอบความสุข

ต้องกลับมาหยุดชะงัก ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน